เรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นพลังให้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ไม่ย่อท้อมาดูคุณลุงตาบอดคนนึงนะคะที่สิงห์บุรี
คุณลุงเนี่ยนะคะถึงแม้จะตาบอดแต่ก็หารายได้เลี้ยงตนเอง
ด้วยการรับจ้างปะยางแล้วก็มีเปิดร้านขายของชำด้วย
เดี๋ยวไปดูลีลาคุณลุงกันหน่อยนะคะ
นี่แหละถ้าเกิดว่ามองเผินนะเดินผ่านไปนี่ไม่รู้เลยนะ
ว่าคุณลุงที่กำลังซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ย
เป็นผู้พิการตาบอดทั้งสองข้าง
เพราะว่าท่าทางคุณลุงเอาจริงคุณดูสิ
ก็คล่องแคล่วซ่อมแบบซ่อมแบบกระฉับกระเฉง
หยิบจับเครื่องมือจะปะยางอะไรก็คล่องตัว
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วรูรั่วของยางจะรู้ได้ยังไง

คุณลุงบอกว่าก็จะใช้หูฟังเอาแล้วก็รู้เลย
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายมานิดเรือนงามหรือว่าลุงแกละนะคะ
ลุงแกละเนี่ยเปิดร้านซ่อมรถอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าข้าม
อำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี

เผื่อชาวสิงห์บุรีจะไปใช้บริการ
อยู่ใกล้กับวัดสาธุประดิษฐ์นะคะ
นอกจากเปิดร้านซ่อมรถแล้ว
ก็มีกิจการก็คือเปิดร้านขายของชำ

ลุงแกละก็เล่าว่ารู้วิธีการ
ปะซ่อมยางรถมาตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วก็ยึดอาชีพรับจ้างปะยางรถเล็กมาจนถึงปัจจุบันนี้
จากปะยางแล้วเนี่ยนะคุณลุงใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ

เดินสายไฟภายในอาคารก็ทำได้
ใครรถเสียบอกลุงเลยลุงซ่อมให้ได้
รายได้ส่วนใหญ่ก็จะเอามาให้หลานทั้งสามคน

เพราะว่าน้องชายที่เป็นพ่อของหลานเสียชีวิต
แล้วก็แม่ของเด็กก็ทิ้งไปอีก

นอกจากเอามาดูแลหลานแล้วลุงเอาไปทำอะไรบ้าง
คุณลุงแกละบอกว่าก็จะเอามาซื้อพวกอุปกรณ์ในการซ่อมรถ
แต่บางครั้งนะพอซ่อมเสร็จเนี่ยไม่ได้เงินจากลูกค้า

เพราะลุงคิดเสมอเลยว่าเราทำบุญไปชาตินี้
เผื่อชาติหน้าจะดีกว่าที่เราเป็นอยู่
ฟังเสียงคุณลุงแกละหน่อยนะคะ
ผม เรียนรู้มาตั้งแต่เล็กเลยครับว่า

ผมก็เลยจำมาเรื่อยๆแล้วก็มา มามาเป็นตัวของตัวเอง
หัดปะมั่งอะไรมั่งรับจ้างปะไปเรื่อยๆก็
ถึงได้ทำได้อยู่ทุกวันทุกวันนี้ก็
พอได้ก็มาก็ให้หลานไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาไว้เปลี่ยนให้เขาบ้าง
ทีนี้พี่สาวของลุงแกละก็คือนางสาวเรไรเรือนงาม
ก็เล่าให้ฟังนะคะที่ลุงเป็นแบบนี้ตอนเด็กเลย
อายุลุงสักประมาณเจ็ดขวบเนี่ยลุงป่วยเป็นโรค
สมัยก่อนเนี่ยนะเขาเรียกโรคนี้ว่าซางตุดไก่
ทำให้ลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็ไม่สบายหนักเหลือเกิน
สิ่งที่ตามมาคือตาบอดสนิทตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
แต่ว่าลุงแกละเองที่เป็นพี่ชายของเธอเนี่ย

แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระของคนที่บ้านได้ไม่แพ้คนทั่วไป
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนำมาให้ดูจะได้เป็นพลังใจ

คนที่เขาไม่สมบูรณ์พร้อมแต่เขายังไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา
แล้วอย่างเราท่านมือพร้อมเท้าพร้อมตาพร้อม
ทำไมถึงจะไม่สู้กับเหตุการณ์ต่างนะคะ
โรคซางตูดไก่คือโรคขาดพลังงานแล้วก็ขาดโปรตีนนะฮะ
ก็จะทำให้เป็นตั้งแต่เด็กพุงโรก้นปอดอะไรอย่างนี้นะครับ